ไปจังหวัดตราดไปรับประทานหรือไปจิบ
เป็นกาแฟที่ไม่มีที่ไหนจะมีที่เกาะช้างอย่างเดียว
ก็คือกาแฟสับปะรดครับ
สับปะรดในพื้นที่จังหวัดตราดเขาปลูกกันกว้างขวาง
แต่กาแฟสับปะรดมีร้านนี้ร้านแรกร้านเดียว
อยู่ที่บ้านชายเชษหมู่สี่ตำบลและอำเภอกเกาะช้าง
ก็คือจังหวัดตราดนั่นเองเขาจะมีการ ดำเนินการ
เอาเนื้อสับปะรดมาปั่นคันเป็นน้ำ
สะอาดแล้วค่อยไปผสมกับกาแฟ
กาแฟอาราบิก้าฮะ บดมาเป็นอย่างดีแล้วรอบนี้
ชงออกมาและใส่ลงไปในสับปะรด

ผมเคยเห็นแต่กาแฟแล้วเขาลาดด้วยน้ำส้มบ้าง

รสชาติเราก็จะไม่เคยได้ชิมที่ไหนมาก่อน
จะมีที่ร้านนี้ร้านเดียวร้านของพี่อาทิตย์พันมณีลักษณ์ฮะ